ขอบอกว่าทีมของคุณบุ๊กโกะนะฮะ

ครับผม นะฮะ แน่นอนที่สุด ต้องให้ได้ค่ะ
แต่คุณแพ้ทีมดึ๊บต้องเป็น

ไม้กระดกอย่าตกสิ

อยู่บนไม้กระดกที่กระดกทั้งซ้ายและขวา
ภายในเวลารวม หกสิบ วินาทีของทีมนั้นๆ
ในรอบนี้กับคำถามที่มีไม่จำกัด

เลือกหมวดคำถามดีกว่าฮะทีมคุณบุโกะครับ ค่ะ
เลขอะไรดีคะ สองนะครับผม สองค่ะ
หมวดสำนวนไทย โอ้ย กิ้งก่าได้ทอง กิ้งก่าได้ทอง อย่างเช่นอะไรครับ ถูกนะฮะ อันนี้ถูกนะฮะเข็นวัว

จับตั๊กแตน ขี่ช้าง ทีมดีเจบุ๊กโกะได้เครื่องเล่นบาทาเปิดแผ่น

ได้เครื่องเล่นไม้กระดกอย่าตกสิ
คำถามในรอบนี้ของทีมดีเจบุ๊กโกะ
ได้หมวดสำนวนไทย
ตั้งใจเล่นด้วย เข้าใจแล้วนะสำนวน
น้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาดี

โบกมือให้โกโปรหนึ่งที
ถ้าพร้อมแล้ว หกสิบ วินาทีเป็นของมิก
เปิดศึกวันทรงตัว

วัวหายล้อมคอกตอบ

แมลงเม่าบินเข้ากองฟางตอบ

หนูตกถังข้าวเปลือกตอบ

หมาเห่าใบตองแห้งตอบ

เปล่า
มาดูลีลาความนิ่งสยบบาทา
ที่เคลื่อนไหวของคุณมิตรกันอีกครั้งครับ
โอ้โหมานิ่งๆมานุ่มๆ
แต่ต้องบอกว่าเป็นความนิ่ง

อยู่บนเครื่องเล่นได้นานทีเดียวครับผม
พร้อมกับตอบไปได้ทั้งหมดห้าข้อด้วยกัน
แต่จะได้สักกี่คะแนนนั้นไปฟังเฉลยกันครับ เก่งมากเลยโอ้โห ถือว่าทำไปได้หลายข้อนะ สุดยอด
ฮะ มาเฉลยกันวัวหาย
ล้อมคอก ถูกได้คะแนนไปนะฮะ

ไฟใช่ อันนี้นะครับ อันนี้ก็ได้คะแนนไปนะครับ

เปลือก อัน นี้ได้ อัน นี้ ข้าวสา ร ล้อเขา อันนี้
ได้คะแนนมันต้องเป็นหนูตกถังอะไรบุโกะ
สาม นะ อันนี้ก็ได้คะแนนหมาเห่าใบตองแห้ง นะฮะ อันนี้ก็ได้คะแนน เออ

ทำไปได้ห้าข้อห้าคะแนน ทีมดีเจบุ๊กโกะทำคะแนนนำไปก่อนที่ห้าคะแนน
คุณสกายครับ ตอนนี้ยืนเข้าที่ไหมฮะ ได้ศูนย์นะฮะ ไหวนะฮะ ครับ เข้าที่แล้วครับ ครับ ไหวครับ
หมาแกบ คิดว่าเขาจะทำได้กี่ข้อครับ อ้าวไข่ไก่
เงินมันเรื่องของเงิน

เขียนเสือให้วัวกลัวตอบ ถูกถูก
ขี่ช้างจับตุ๊กตา ตอบผิด

บาทาของใครไม่เจ๋งจริง
ก็จะโดนแบบคุณสกายนี่แหละครับ
เท้าบิดเบี้ยวไม่เป็นท่าดูครับ
คุณหันหน้าหาทิศไม่เจอกันเลย

ถึงขั้นที่ว่าเท้าทั้งสองข้างเนี่ย
สิ้นสภาพมารวมกันอยู่บนแผ่นบาทาฝั่งเดียวกัน

ถึงกับทำอะไรไม่ถูก
ทำได้แค่ยอมจำนน

แบบหมดสภาพ

ต้องบอกว่าเป็นสกายผู้ไม่ยอมแพ้

ถ้าเปรียบเขาว่าเขากำลังจะตกหน้าผา

เขาไม่เนี่ยเครื่องเล่นนี้เขาก็ยังไม่ลงง่ายๆเลย

ได้คะแนนวัวแก่ กินหญ้าอ่อน นะฮะตอบว่าถูกอันนี้ได้คะแนนนะฮะและคางคกขึ้นภูเขา กินหญ้าอ่อน

ตอนแรกตอบถูกไปแล้วนะ แต่พอเครื่องมันหมุนหมุนหมุนหมุนไปคุณเนี่ย คุณพูดมาว่าผิดก่อนตกน้ำคุณได้คะแนนนะครับ ไม่มี
นี่ ได้ไปทั้งหมด
ได้ไปทั้งหมดห้าข้อห้าคะแนน
ทีมดีเจมุกโกะตอนนี้มี สิบ คะแนนกับเวลาที่เหลืออีก ยี่สิบเจ็ด วินาที
เดี๋ยวเดี๋ยวโทษนะฮะที่บ้านมีต่างชาติเยอะเลยครับเหมือนได้สำเนียงมาเยอะเลยอะเออเหมือนพูดไม่ค่อยชัด
จ้าเจ้เอ๊เอ๊

พร้อมครับ ยี่สิบเจ็ด วินาที เป็นของบุ๊คโค พร้อมแล้วเปิดศึกวันทรงตัว พร้อม ฮะ อย่า

จับแพะชนแกะตอบ

หาเหาใส่หัวตอบ

ดองดองดองแต่พูดกระดองถูก

เฮ้ย น้ำไม่ตายหรอก

และถือว่าเป็นโชคดีของผมจริงๆครับ

ถ้าดูไม่ทันงั้นให้ดูอีกที
อะอีกที

สนุกจังเลย ขออีกทีได้ไหม

เนี่ยจับแพ่ชนแกะถูกนะได้คะแนนนะไม่หยอก

เนี่ยอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรที่สองอันออกมา

จับปูใส่กระดูก เออ กระด้อง ด้องด้องด้องด้องด้องด้องแล้วทำไมไม่ตอบถูกหรือผิด เออ เขาให้คุณตอบว่าถูกหรือ ตอบว่าด้ง
ผิด ไม่ได้บอกว่าด้งหรือไม่ด้ง เราว่าด้ง พี่คนเรามันรู้จักคืนกำไรสู่ประชาชนมากสิคะ

สามข้อสามคะแนนรวมกับที่ผ่านมาเป็นสิบสามคะแน
เฮ้

ช่วงหน้าทำให้ได้เกิน สิบสาม คะแนน

อันนั้นยากเหรอ ขู่ว่า คู่